ทำไมผมเจอข่าวหวัดเสียวแต่ข่าวแรกมาสองวันแล้ว

คือรถกระบะเนี่ยมาชนรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียนมสาม
ชนเนี่ยไม่ชนเปล่าครับคุณผู้ชมครับ
ลากทั้งรถทั้งคน ไปประมาณร้อยเมตรได้
คุณแม่ ญาติญาติมาเจอ เป็นแบบนี้เลยฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่แม่แล้วก็ญาติญาติเนี่ย
มาเห็นร่างของเด็กชายจีรเดชเจริญชนอายุสิบสี่ปี
น้องอยู่มสามโรงเรียนวัดตะพงนอก
นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถกระบะอิซูซูสีเทาครับ
ทะเบียนบ่อใบไม้สฤษีหนึ่งสี่สองศูนย์ระยอง

แทบขาดใจครับคุณผู้ชมครับมันชุนละมุนแบบนี้แหละคืออยากจะพยายามเข้าไปดู
ศพลูกเข้าไปดูศพหลานนะฮะแต่เจ้าหน้าที่ห้ามไว้แม่เนี่ยครับเป็น
ลมล้มพับตึงไปแบบนี้เลย คุณผู้ชมครับศพของน้อง
จิรเดชเนี่ยนะน้องถูกรถทับอยู่ดึงออกไม่ได้ครับ
กู้ภัยกับชาวบ้านต้องช่วยกันยกรถกระบะนะฮะ
มันไปเกี่ยวมันไปติดอยู่แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

คือ พบว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตทั้งที่อยู่ในชุดนักเรียนเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสายสุขุมวิทย์
ทุ่งอ้ายบ้าช่วงบ้านมาบจันทร์หมู่เจ็ดตะบนเพ อำเภอเมืองระยองครับ
รถกระบะเนี่ยมีรอยเฉียวชนด้านหน้ายุบกันชนแตก
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟร้อยสิบเนี่ย
สีเทานะ ทะเบียนกไก่ชชิงชชิงสองศูนย์ศูนย์ระยอง
ของน้องจีรเดชเนี่ยพังเสียหายยับเยินครับ
ส่วนคนขับรถกระบะทราบชื่อเพียงนายบอย
บอยเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะตกใจอยู่ตรงนั้นนะฮะ
คือเขาเล่าบอกว่าขณะขับรถมาถึงทางแยกเนี่ยนะ
คือเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเจรเดชอยู่ด้านหน้า
แล้วกำลังจะชะลอเลี้ยวซ้ายเข้าซอยจะอ่านะฮะ
เป็นจังหวะที่รถของในบอยเนี่ยนะครับขับมาด้วยความเร็ว
แล้วพุ่งชนของรถของน้องจิรเดชอย่างแรงครับ
จากนั้นลากไปทั้งรถทั้งคนนะครับ
ลากติดใต้ท้องไปไกลกว่าร้อยเมตรนะครับ
ถึงจะรู้ตัวแล้วก็หยุดรถเอาไว้ได้